ส่องสนามเลือกตั้ง หกหก กันหน่อยคุณผู้ชมครับ
วันนี้แม้ว่าใครหลาย ๆ คนจะหยุดนะฮะ
แต่บรรดาพวกเขาเหล่านี้ไม่ได้หยุดเลยครับ

ว่ากันด้วยพรรคประชาธิปัตย์เลยก็แล้วกันครับ

แกนนำไปเปิดศูนย์อำนวยการเลือกตั้ง

เชื่อว่าแม้การเลือกตั้งรอบที่แล้วประชาธิปัตย
จะไม่ได้สสกมเข้ามาแม้แต่คนเดียว
แต่ไม่ได้หมายความว่าคนกรุงเทพจะไม่เลือกประชาธิปัตย์นะ

เฉพาะในเขตกรุงเทพกว่า สี่แสนเจ็ดหมื่นแปดพัน คะแนน

คนของพักได้รับการเลือกเข้ามาถึงเก้าที่นั่ง
ได้คะแนนมาเป็นลำดับสองอีกเจ็ดที่นั่งนะครับ
ตอนนี้พร้อมแล้วทั้งนโยบายและตัวบุคคล
มีนาคมนี้จะเปิดตัวว่าที่ผู้สมัคร
ทั้ง สามสิบสาม เขตของกทมครับ

นนทบุรีค่ะคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์หัวหน้าภักดิ์ไทยสร้างไทย
วันนี้พาว่าที่ ผู้สมัคร สอสอไทย สร้างไทยสี เราหั่นแบบง่ายๆนะคะ
ไปหาเสียงที่ตลาดวัดพุทธตลาดท่าทราย

ก็เดินหาเสียงประกาศกับพ่อค้าแม่ค้า เรื่องนโยบายกองทุนเครดิตประชาชน หรือว่ากองทุนคนตัวเล็ก ล้างหนี้นอกระบบ แล้วก็มีการไลฟ์สดแนะนำของอร่อย
ให้ประเทศดีขึ้นเพื่อลูกหลานของเรานะคะ

สร้างอนาคตที่ดีขึ้นให้กับประเทศไทยด้วยกันนะคะ
ขอบคุณมากนะคะโอ้นี่ขนมหลายอย่างที่นี่
ก็ร้านพี่จิตรนะคะจะขายขนมหลากหลายเลยนะคะ

เดินสายหาเสียงภาคตะวันออกตั้งแต่สระแก้วปราจีน
วันนี้คุณทิมพิธาริมเจริญรัฐหัวหน้าพักครับ
นำทีมเดินหาเสียงหาดบางแสนชนบุรีครับ
ขอเป็นบ้านใหม่บ้านใหม่นะ
อีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีที่สุดของคนชนครับ
มีประชาชนที่ผ่านมาไปสังเกตการณ์
ไปดูฮะเห็นแผงหวยนโยบายที่พักก้าวไกลนำไปด้วย

มีทั้งเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุผู้พิการเดือนละ สามพัน

เป็นนโยบายการซื้อสินค้าร้านค้ารายย่อยครบ ห้าร้อย บาทต่อ หนึ่ง ใบเสร็จ
คนที่ซื้อสินค้ารับฟรีหวยหนึ่งใบเพื่อไว้ชิงโชค

คือได้ทั้งผู้ซื้อและผู้ขายสินค้า
เป็นนโยบายที่พักเชื่อว่ากระตุ้นเศรษฐกิจได้ครับ
มาเป็นแผงแบบนี้นะฮะนี่ฮะที่มีคนสะพายห้อยไว้แบบนี้นะ
ขณะที่คุณวิโรธลักษณะอดีศรครับ
และคุณเบนจาแสงจันทร์เดินหาเสียงคู่ขนานบริเวณชายหาด
เนื้อหาส่วนใหญ่ต่อต้านทุนจีนสีเทาครับ
ไปต่อกันที่พักเพื่อไทยกันหน่อยค่ะ
คุณอุ้งอิงแพทองทันชินวัฒน์พร้อมแกนนำพัก
ขึ้นเวทีประสัยเป็นเวทีที่เก้าแล้ว
ของการเดินสายหาเสียงภาคอีสานตลอดสามวันนะคะ
คือพอท้องเริ่มใหญ่

ก็เลยมีการจัดรถพยาบาลตามประกบขบวน

แล้วก็กำชับเลยว่ารถที่คุณอุ้งอิงนั่งเนี่ย
ห้ามขับเกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเด็ดขาด

ที่ถามคนชนบุรีเรื่องว่าสนับสนุนให้ใครเป็นนายก

เธอก็ยกมือไหว้กล่าวขอบคุณแล้วก็บอกว่า
ก็ถือเป็นกำลังใจและก็ดูเหมือนจะ

จะพยายามไปหาเสียงในทุกพื้นที่ให้ได้มากที่สุด

แค่เป็นหมุดหมายของเพื่อไทยนะครับ ภูมิใจไทยครับ ปราศัยที่ขอนแก่นครับนายศักดิ์สยามชิดชอบเลขาธิการพรรคลงพื้นที่ไปช่วยว่าที่ผู้สมัครของพรรคหาเสียง ที่หอประชุมโรงเรียนอุบลรัฐพิทยาคมครับอำเภออุบลรัฐจังหวัดขอนแก่น นายเอกราชช่างเหลา นายนาวินคำเวียงก็เคยเป็นอดีตสสและสมาชิกพรรคเพื่อไทยรอบนี้ย้ายมาสวมเสื้อพรรคภูมิใจไทยครับ นายศักดิ์สยามย้ำบนเวทีถึงนโยบาย

ลงพื้นที่ชี้แจงนโยบายจะลงไปทุกหมู่บ้าน

เพราะเป็นการสร้างภาระให้พี่น้องประชาชน
จะไปหาพี่น้องประชาชนแทนครับ

พบว่าประชาชนจะเลือกพักภูมิใจไทย

คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ สามสิบสามจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์

การโหวต อันนี้เป็นผลการโหวตของประชาชนทั้งประเทศนะครับ พรรคการเมืองที่ได้ที่หนึ่งได้ สามสิบสามจุดสามสี่
ชนะพรรคการเมืองอันดับสอง
ที่ได้แค่ เจ็ดจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ห่างกันประมาณสัก สิบหก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ พรรคที่ได้ที่หนึ่งคือ พรรคภูมิใจไทยของพวกเรา